งานใกล้ๆกันค่ะไปเจอยิปซีคนนี้ต้องให้กำลังใจเลย
ได้ดูภาพไหมคะที่แฟนของเขาฝรั่ง

คืออย่างนี้เชอรี่เขาอันนี้เล่าให้ฟัง
นี่ภาพพี่เบอร์นี่คือเขาใส่เครื่องช่วยหายใจด้วยนะคะ
คือเขาเปิดร้านกาแฟคุณผู้ชมแฟนของยิปซีแล้วปรากฏว่ากำลังแบบก่อทรงก่อสร้างอยู่
เดือนกว่าจะหายคือตอนนั้นแบบ๒๔ร้องไห้ทุกวันคุณผู้ชม
รวมไปถึงโทรไปหาแม่ด้วยของนิโคลัสที่เมืองนอก
เหมือนให้มาดูใจแฟนอะเออนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกตอนนั้น
ที่ยิปซีแบบเหมือนจะเสียแฟนไปแล้วนะคะ

ฟังทั้งเรื่องแฟนแล้วก็เรื่องละครเลยค่ะคุณผู้ชม

ค่อนข้างหนักกระทบกระเทือน
ที่สมอง ค่ะ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาล

คือจริงเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ

ใช่ก็เราเป็นคนติดต่อกับทางบ้านเขา
ทางครอบครัวเขาว่าแบบว่าว่า
ว่าแฟนเราแบบลูกเขาไม่สบาย

ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ